คุณผู้ชมฮะเกิดเหตุการณ์บนท้องถนนตรงนี้นะครับ

กับคนขับรถเก๋งคันหนึ่งนะฮะ
แล้วเขาว่ากันว่าคนขับรถเก่งเหมือนเป็นข้าราชการด้วย
แล้วก็เกิดเป็นเหตุการณ์ที่ถกเถียงกันแบบนี้

ใช่เปล่าน้าพูด ด่า ใคร ที่ผม แต่ผมไม่ได้ด่าผมบีบเตือนว่าพี่ขับรถงี้พี่มันถึงไม่ได้น่ารักเลย

คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแถวถนนบางนาตราด

คนขับรถบรรทุก โดยผู้ที่ถ่ายคลิปเนี่ยได้ยินเสียงผู้หญิงเมื่อกี้ในคลิปนะ ผู้ที่ถ่ายคลิปเนี่ยเป็นแฟนสาวของคนขับรถบรรทุก ค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุแฟนนุ่มขับรถบรรทุกสินค้า
ซึ่งขณะนั้นก็บรรทุกสินค้ามาทำให้รถหนักนะฮะ
วิ่งความเร็วไม่มากนักหรอกนะครับ
แต่ก็ต้องการที่จะแซงรถยนต์คันหนึ่ง
เพราะรถยนต์คันนี้ขับนำหน้าแล้วขวางตลอดเวลาเลยนะฮะ
รถบรรทุกเขาก็บีบแตรส่งสัญญาณเตือนเพื่อขอทางสักนิดหนึ่งนะครับ
ปรากฏว่าเมื่อคนขับรถยนต์คันดังกล่าวเนี่ย

จากนั้นรถยนต์คันดังกล่าวขับตามและบีบแตร่ไล่ตลอดทางเลย
ก่อนที่รถยนต์คันนั้นจะขับมาปาดหน้ารถบรรทุก
แล้วก็มีผู้ชายเดินลงมาจากรถยนต์คันนั้นสามคน
ด้วยการคล้ายคนเมาสามคนนี้
พร้อมกับเปิดฉากด่าพ่อล่อแม่อะไรเนี่ยนะฮะ
ตัวของแฟนคนขับรถบรรทุก
ซึ่งเป็นผู้หญิงเธอเห็นท่าไม่ดีก็เลยยกมือถือถ่ายคลิปเอาไว้นะฮะ
พอทั้งสามคนนั้นรู้ว่าถ่ายคลิปก็มีท่าทีเปลี่ยนไปนะ
ก็พูดซอฟต์เลยนะคือจะเห็นว่าในคลิปนี้

เออนะฮะแล้วก็สามคนพยายามที่จะเดินหนีเลย
แล้วก็ได้ยินเสียงของแฟนของคนขับรถบรรทุกไหม
บอกว่าพี่เป็นข้าราชการใช่ไหมอะไรแบบนี้นะครับ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปพบกับนี่ฮะ
นายนัทหรือว่าคนขับรถบรรทุก

แล้วก็ภรรยาของเขาก็คือนางสาวยุวดีดาพันธ์
เออายุสิบเก้าปีซึ่งเป็นคนถ่ายและได้ยินเสียงผู้หญิงนั่นแหละครับ

ตอนนั้นคือบีบแตร่เตือนรถคู่กรณีไปแค่หนึ่งครั้งเอง

แต่ปรากฏเมื่อรถบรรทุกแซงไปได้แล้ว
ก็ถูกรถยนต์คู่กรณีเนี่ยโอ้โหบีบแตร่ไล่
แล้วก็ขับไล่ท้ายตลอดเลย
กระทั่งมาขับปาดหน้ามาดักหน้า
แล้วเหตุการณ์ก็เกิดขึ้น
เพราะว่าสามคนนั้นลงมาจากรถแล้วก็มาด่าพวกเขานะฮะ
คนแรกเขาก็ถามว่าบีบแต่หาพ่อมึงไงพี่

เสียงดังเนอะใช่ครับอืม

มีกลิ่นเหล้าติดตัวเขาด้วยครับ
เขาโดนทั้งแบบกดคอด้วยฝ่ายชายโดนกดคอ
ส่วนฝ่ายหญิงก็โดนทั้งแบบดึงผมตอนที่จะกระชากโทรศัพท์
ใช่นะฮะแล้วก็ทั้งคู่บอกว่าเดี๋ยวจะไปเย็นนี้
จะไปโรงพักนะไปลงบันทึกประจำวันไว้
เนื่องจากฝ่ายหญิงได้รับบาดเจ็บมีรอยฟกช้ำที่แขนด้วย
ทีนี้ชาวเน็ตเขาก็จี้นะว่า
ถ้าสามคนนั้นเป็นข้าราชการจริงก็ต้องตรวจสอบพฤติกรรมกันหน่อย
เมาสุราหาเรื่องประชาชนแบบนี้ควรมีบทลงโทษไหม
ขณะเดียวกันก็มีคนขอให้คนขับรถบรรทุก
อ้างว่ามีกล้องหน้ารถที่ได้ยินเสียงในคลิปนะ
จะดูไหมดูไหมกล้องหน้ารถเนี่ยนำคลิปเหตุการณ์มาเผยแพร่นะ
จะได้รู้ข้อเท็จจริงว่าใครผิดใครถูก
หรือรถบรรทุกไปจี้เขาหรือเปล่าหรืออะไรยังไงบ้าง
เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะครับ

ตอนที่แพนกล้องมาเห็นหัวเข็มขัดเป็นเข็มขัดข้าราชการ
เดี๋ยวรอตรวจสอบเรื่องนี้ต่อนะคะ